วันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองเวลาบ่าย
เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศพยุหยาตราทางสถลมาก
ไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมาราม และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
โดยเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ฉลอมพระองค์ครุยสายสะพายจักรีสายสร้อยจุลจอมเกล้า
ส่งพระมาลาเศร้าสูงและส่งพระแสงขันชัยศรี
เสด็จพระราชดำเนินมายังเกยพระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์ประทับพระราชยานพุทธตาลทอง เลขาธิการพระราชวัง
ทางสถลมาก เมื่อพร้อมแล้วริ้วขบวนยาตราออกทางประตูพิมานชัยศรี
เลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลาน โดยเดินตามจังหวะดนตรีจากวงดุริยางค์วงนำและวง
ตามที่บรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์หกเพลง คือเพลงพระราชนิพนธ์มาราชวัลลภ ยามเย็น ใกล้รุ่ง สรรเสริญเสือป่า สรรเสริญพระนารายณ์ และมาร์ชธงชัยเฉลิมพล
ริ้วขบวนถึงสารหลักเมืองเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินใน
สำหรับการจัดริ้วขบวนยึดตามแบบโบราณราชประเพณีและพระราชนิยม
ในการนี้จัดกำลังเป็นสามส่วนได้แก่
ขบวนหน้าเป็นขบวนนำประกอบด้วย
ตำรวจม้านำวงดุรยางวงนำกองบังคับการกองผสม
และหนึ่งกองพันทหารเกียรติยศนำเสด็จพระราชดำเนิน
ขบวนพระบรมราชอิสริยยศหรือขบวนเสด็จพระราชดำเนินเป็นขบวนกลาง
ประกอบด้วยสองส่วนคือส่วนนำริ้วได้แก่
ตอนนำริ้วตอนเครื่องประโคมและตอนอำนวยการริ้วขบวน
อีกส่วนคือส่วนพระราชยานได้แก่
ตอนเครื่องสูงหน้าตอนพระราชยานและตอนเครื่องสูงหลัง
และขบวนหลังประกอบด้วยวงดุริยางวงตาม
และหนึ่งกองพันทหารเกียรติยศตามเสด็จพระราชดำเนินเป็นขบวนตาม
ริ้วขบวนยาตราต่อเนื่องไปยังถนนราชดำเนินกลาง
เลี้ยวซ้ายถนนตะนาวเลี้ยวขวาถนนบวรนิเวศ
เลี้ยวขวาถนนพระสุเมนแล้วเทียบพระราชยานพุทธตานทอง
ที่เกยหน้าวัดบวรนิเวศวิหารเสด็จพระราชดำเนินเข้าพระอุโบสถ
วัดบวรนิเวศวิหาร เส้นทางการยาตราขบวนจากพระบรมมหาราชวัง
มายังวัดบวรนิเวศวิหารระยะทางประมาณสองกิโลเมตร
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาที จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถ
วัดบวรนิเวศวิหารประทับพระราชยานพุทธตานทอง
ที่เกยหน้าวัดบวรนิเวศวิหาร ยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ไปยังวัดราชบพิสถิตมหาศรีมารามโดยยาตราริ้วขบวนไปตามถนนพระสุเมน
เลี้ยวขวาที่ลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์เข้าถนนราชดำเนินกลาง
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนอัศดางเลี้ยวซ้ายถนนบำรุงเมือง
เลี้ยวขวาถนนเฟื่องนครแล้วเทียบพระราชยานพุทธตานทอง
ที่เกยข้างวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมาราม ระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร
ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายราชสักการะ
พระบรมราชานุสาวรีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมาราม
จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถเสด็จพระราชดำเนินไปยังเกย
ข้างวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมาราม ประทับพระราชยานพุทธตาลทอง
แล้วยาตราริ้วขบวนออกจากเกย
ข้างวัดราชบพิตรสถิตมหาศรีมารามไปตามถนนเฟื่องนคร
เลี้ยวขวาถนนเจริญกรุงแล้วเทียบพระราชยานพุทธตานทอง
ที่เกยหน้าวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
ระยะทางประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที
เสด็จพระราชดำเนินเข้าพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังเกย
หน้าวัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามประทับพระราชยานพุทธตานทอง
ที่เกยหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ยาตราริ้วขบวนไปตามถนนท้ายวัง

แล้วเลี้ยวขวาเข้าพระบรมมหาราชวัง

แล้วเทียบพระราชยานพุทธตานทอง
ที่เกยพระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์

ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ใช้เวลาประมาณห้าสิบนาที
รวมระยะทางทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งห้า กิโลเมตร
ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง
โดยไม่รวมเวลาหยุดพักขบวนณที่หมาย